เรามาติดตามเรื่องราวความรักของดาราสาวจักรจันทร์กับคุณเค
ที่ก่อนหน้านี้เราก็ติดตามข่าวมาโดยตลอด
ว่ามีคนโจมตีว่าคุณเคเขามีโรคใบที่หนึ่งอยู่แล้ว
มีสาวคนอื่นอยู่แล้วคุณจักรจันทร์ใกล้จะแต่งงานกับคุณเคแล้ว

มันก็เป็นข่าวเป็นประเด็นออกมาโยงถึงใครต่อใคร

หลายคนมากนะฮะตั้งแต่คนที่ปล่อยข่าวออกมา
จะเป็นอดีตผู้จัดการหรือเปล่าอาบีหรือเปล่า

หรือว่าคนที่เอาข่าวมาเสนอต่ออย่างเช่นคุณบุ๋มปนัดดานะครับ
หลังจากนั้นก็จะโยงไปถึงเพื่อนคุณนกอุศนี
คุณเกรสการเก้าเพื่อนที่เป็นห่วงคุณจักรจันทร์

หลังจากนักข่าวนำเสนอทุกสำนัก
ทุกข่าวทั้งข่าวบันเทิงและข่าวหลัก
คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับคุณจักรจันทร์ก็เอาล่ะ
ไปชี้แจงแล้วในรายการต่างนะครับ
โดยเฉพาะรายการกับคุณหนุ่มกัญชัยนะครับ
แล้วคุณจักรจันทร์ท้า
ท้าว่าถ้ามีหญิงคนที่ชื่อตานจริง
ขอให้ออกมาปรากฏตัวนะฮะ
ถ้ามีตานจริงขอให้ออกมาเลย
มาเจอเธอก็ได้นะฮะเธอพร้อมเลย
และขอให้ตานแสดงหลักฐาน
ว่าเป็นโลกใบที่หนึ่งของคุณเควัฒนาว่าที่เจ้าบ่าวของคุณจักรจันทร์นะครับ
ตานมีจริงเชิญให้มาร่วมงานแต่ง
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้เลย
คือจริงคุณจักรจันทร์เขาให้สัมภาษณ์แบบ
ไม่ใช่เสียงท้าทายหรอกไม่ใช่น้ำเสียงท้าทายคุณตาหรอก
แต่ว่าเธอก็บอกว่าอยากรู้ความจริงเหมือนกัน
แล้วก็ทุกคนก็อยากรู้ความจริงถ้าคุณตานมีจริงนะ
คุณตานมาเลยมาเจอกับเธอเลยมาคุยกัน
ใช่เพราะมันเป็นข่าวออกมาก่อนหน้าไงว่าเนี่ย
คนที่ชื่อตานเนี่ยจะใส่ชุดดำมาร่วมงานแต่งใช่ไหม
จะขับรถชนจะเอาน้ำกดมาสาดอะไรแบบนี้
ข่มขู่อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณตามีจริงเนี่ย
ออกมาเจอออกมาเคลียร์กันหน่อยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าว่าที่เจ้าบ่าวของเธอ
ถ้ามีผู้หญิงอื่นอยู่ก่อนแล้วหรือว่ามีโรคใบที่๑

ตัวคุณจักรจันทร์จะเป็นคนถอยออกมาเอง
แต่ทีนี้เธอมั่นใจว่าว่าที่เจ้าบ่าวหรือว่าคุณเควัฒนาเนี่ย
ไม่มีใครแล้วนอกเหนือจากการเลิกลากับอดีตภรรยาไปแล้วคนหนึ่ง
ใช่ค่ะนานแล้ว ใช่ค่ะ นานมากแล้วเป็นสิบปีนะ นะครับ
ทีนี้มันจะใกล้เข้าสู่วันแต่งงานแล้วนะคุณ
พฤษภาคมเราก็เข้าใจนะ
ชีวิตคู่แล้วก็ต้องมาเจอข่าวคราวอะไรแบบนี้นะ

ทั้งที่เป็นข่าวคราวและข่าวคาวอีก อีกอย่างหนึ่งนะ

เวลาไปเสิร์ชชื่อเธอในโลกโซเชียล
มันก็จะผุดข่าวพวกนี้ขึ้นมาไง เออนะครับ
ทีนี้ล่ะครับมันก็เกี่ยวยงไปถึงเรื่องของ
อดีตคนสนิทก็คืออดีตผู้จัดการส่วนตัวหรือเปล่า
ที่เป็นคนสร้างเรื่องแล้วเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะครับ
ทำให้เป็นข่าวโด่งดังแบบนี้ทำให้ต้องมีการตรวจสอบกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็เธอบอกว่าคุณจักรจันทร์นะ
บอกว่าชีวิตการแต่งงานของเธอเนี่ย
โอ้โหคุณมันก็ผ่านพ้นอุปสรรคอะไรมามากมายนะ
งานแต่งก็ต้องเลื่อนมาแล้วถึงสี่ครั้ง
ครั้งนี้จะขอให้เป็นงานแต่งที่จะทำให้ชีวิตของเธอมีความสุขบ้าง

ทีนี้ครับก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวออกมาว่าตานเป็นใคร
ชาวเน็ตแล้วก็หลายคนก็ไปขุดคุยว่าคนที่ปล่อยข่าวเรื่องของสาวที่ชื่อตานเนี่ย
ก็คืออดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณจักรจันทร์นะครับ
ที่ได้ส่งภาพถ่ายของตานไปให้กับหลายต่อหลายคนในวงการบันเทิง
แล้วบอกตานคนนี้แหละคือโรคใบที่หนึ่งของคุณเคนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากจะเปิดเผยเรื่องนี้นะฮะ
แต่ทีนี้ถามว่ารูปที่ส่งไปให้คนในวงการได้ดูและอ้างว่าเป็นตานเนี่ย
ใช่ตานจริงไหม ไม่ใช่ฮะเพราะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ย ไม่ใช่
สุดท้ายเธอเป็นนักร้องลูกทุ่งสาว ชื่ออ้ำนันทิยา และเราก็คุยกับคุณอ้ำ ใช่ค่ะ
คุณอ้ำคุณอ้ำใช่ตานไหมคุณอ้ำก็บอกเธอก็ไม่ใช่ตาน
ไม่เคยชื่อตาล แล้วก็ไม่เคยไม่เคยแบบ ถูกต้องไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับคุณเควัฒนาไม่เคยร่วมงานกับคุณจักรจันทร์ ครับ เป็นโลกใบที่ไหนของใคร
ใช่นะครับจบไปเปราะหนึ่งสำหรับกรณีของคุณอ้ำที่ปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่ตาน
แต่รูปที่เอาไปเผยแพร่เธอก็ไม่รู้ว่าเอาไปเผยแพร่ได้ยังไงเอาไปแอบอ้างได้ยังไง
แล้วมันมีรูปของเหมือนพริตตี้สาวอีกคนนะที่ขายครีมเนี่ยก็ถูกเอาถูกเอาไปแอบอ้างเหมือนกัน
ว่าเป็นตานเหมือนกันนี่แหละฮะจบไปเปราะสำหรับสาวอ้ำคนนี้นะครับ
แต่ทีนี้กรณีของคุณบุ๋มปนัดดาคุณบุ๋มปนัดดาทัวร์ลงมาตั้งแต่แรก
เพราะคุณบุ๋มปนัดดาเอาเรื่องราวที่บอกว่าได้รับจากอดีตผู้จัดการของคุณจักรจันทร์เนี่ย
เอามาเสนอเป็นข่าวแต่ตอนนั้นเธอก็บอกว่าก็ด้วยความเป็นห่วงคุณจักรจันทร์
และตอนนั้นเธอไม่ได้บอกชื่อว่าดาราสาวคนนั้นคือใคร
ไม่ได้เอารูปที่เธอได้มาจากอาบีเอามาขึ้นโชว์เปล่าเลย
เธอไม่เสนอเลยว่าเป็นใครนะฮะเธอบอกว่าขอให้ตรวจสอบก่อน
แต่เธอแค่เปลยออกมาว่ามีข่าวนี้มีผู้ชายมีโรคใบที่หนึ่ง
แล้วก็มีผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานด้วยเป็นดารา

ทีนี้พอเปิดเผยออกมาแบบนี้แล้วทัวร์ก็ต้องไปลงคุณบุ๋ม
เพราะว่าถามว่าคุณบุ๋มสิ่งที่คุณบุ๋มเปิดเผยออกมาเนี่ย

หรือว่าได้ข้อมูลมาจากใครเอาออกมาบอกสิ
นะครับคุณบุ๋มก็เงียบไปหลายวัน
จนกระทั่งเมื่อวานตอนเช้าคุณบุ๋มบอกว่า
คืนก่อนเธอนอนไม่หลับเลยนอนร้องไห้ทั้งคืน

ใช่นอนไม่หลับเมื่อวานตอนเช้าคือวันศุกร์เนี่ย
ก็ต้องออกมาเนี่ยขออนุญาตทางรายการที่จัดเนี่ย
ขอแถลงต่อสื่อเลยเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับ
เธอก็ร่ายยาวแล้วเธอก็ขอโทษคุณจักรจันทร์เหมือนกัน
เสียใจที่เหมือนถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ
เสียความรู้สึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็เชื่อใจคนคนหนึ่ง

เชื่อใจอดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณจักรจันทร์
อดีตผู้จัดการให้ข้อมูลอะไรมาเธอก็เชื่อ
เธอก็เป็นห่วงจักรจันทร์ด้วยเธอเลยเอาข่าวนี้มานำเสนอ
คือคืออาบีอดีตผู้จัดการคุณจักรจันทร์เนี่ย
ส่งข้อมูลในชุดคล้ายกันให้กับคนในวงการ
ให้กับนักข่าวให้กับดาราหลายคน
ครับรวมถึงคุณบุ๋มด้วย
คุณบุ๋มก็เลยเอามาเปิดแยบไว้ในรายการของเธอนะครับ
แต่นี่เธอทั้งโพสต์ทั้งจอดำทั้งออกมาแถลงเมื่อวานนี้
บอกว่าสัญญาว่าจะระมัดระวังในการเสนอข่าวต่างให้มากกว่านี้นะครับ
ท้ายที่สุดคุณบุ๋มบอกว่า
ฝากถึงอาบีอดีตผู้จัดการของจักรจันทร์ด้วยว่า
อาบีคะอย่าหนีความผิดอย่าทำร้ายตัวเอง
ออกมาขอโทษจักรจันทร์เถอะค่ะ
อย่าเอาความรักมาเป็นเหตุผลในการทำลาย

ทุกคนรู้ความจริงกันหมดแล้ว
ที่คุณบุ๋มบอกถึงอาบีบอกว่าอย่าทำร้ายตัวเอง
บอกว่าเดี๋ยวจะชี้แจงเรื่องทั้งหมด

อาบีจะไปไหน ทำร้ายตัวเองหรือเปล่า แอบคิดแอบเป็นห่วง

แล้วคุณบุ๋มก็อยู่ คุณบุ๋มอยู่คุณหนุ่มกัญชัยอยู่ พี่จักรจันทร์อยู่
แล้วก็มีคนที่เคยรู้จักทั้งอาบีอดีตผู้จัดการคุณจักรจันท
คุณจักรจันทร์ที่ตอนนี้เธอไปทำงานอยู่ต่างประเทศเธอก็อยู่ในกลุ่ม
ก็มีการพูดคุยกันว่าความจริงมันน่าจะเป็นยังไง
คือเสียงสั่นร้องไห้มันทำให้เสียงร้องไห้นั้นกล้องอยู่ในหู
แต่ทีนี้หลายคนก็จับจ้องมองไปว่าอดีตผู้จัดการของคุณจักรจันทร์
ที่ชื่อว่าจริงชื่อคุณบีนะแต่คนในวงการแต่ก่อนก็เรียกอาบี
อาบีเพราะจริงอาบีเนี่ยก็อายุโอ้โห
จริงเธอก็หน้าเด็กนะอายุจะห้าสิบแล้ว

ข้อความระบุว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อาบีต้องขอโทษจักรจันทร์และเค
สำหรับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ทำให้จันและเคเดือดร้อนไม่สบายใจ
ได้รับผลกระทบอย่างมากจากการกระทำของอา
รวมไปถึงครอบครัวของทั้งสองคน
ขอโทษที่เป็นต้นเหตุให้ช่วงเวลาสำคัญ
กลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายนะครับ
ยืนยันว่าไม่เคยคิดร้ายทำลายน้อง
ทำไปเพราะห่วงมากเกินไปจนทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด
จากนั้นก็ขอโทษไปยังคุณอ้ำนันทิยานะครับ
นักร้องลูกทุ่งที่เคยถูกโยงว่าเป็นคุณตานหรือเปล่า
อาบีเขียนต่อบอกว่าขอโทษในความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน

คุณนกอุศนีก็เป็นดาราสาวเพื่อนสนิทคุณจักรจันทร์นะนะ

ซึ่งเป็นแชทเชื่อว่าคงเป็นแชทปลอมที่สร้างขึ้นมา
ว่าเป็นแชทของคุณตานคุยกับบุคคลบุคคลหนึ่ง
ทีนี้คนก็เลยไปโจมตีคุณนกอุศนีว่า

ห่วงเพื่อนจริงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

แต่มาถึงอาบีก่อนอาบีก็เขียนต่อบอกว่า
ขอโทษนกอุศนีที่เชื่อในข้อมูลและเป็นห่วงเพื่อนมาก
จนเอาตัวเข้าแลกกับกระแสสังคม
ขอโทษวงการบันเทิงสำหรับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้น
สุดท้ายนะฮะเธอพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
จากทุกคนที่ได้รับผลกระทบและความเสียหายจากเรื่องนี้
ขอโทษอีกครั้งจากใจค่ะ
แล้วก็เป็นรูปอีโมติคอนยกมือไหว้เนี่ยนะฮะ
โดยตลอดทั้งวันทีมข่าวไทยรัฐบันเทิงของเรา
นะครับก็พยายามติดต่ออาบีแต่ไม่สามารถติดต่อได้
โอ้นะฮะเราก็รอว่าอาบีจะเคลื่อนไหวอย่างไรเมื่อวานตอนบ่าย
ออกมาขอโทษทุกคนแบบเหมือนสำนึกผิดเหมือนกันนะ
เหมือนตัดเพาะเหมือนกันนะคะเหมือนน้อยอกน้อยใจเหมือนกัน

เพราะว่าชาวเน็ตเองก็ได้ขุดคุยประวัติของอาบี

คนในวงการก็เริ่มเอาเรื่องราวของอาบีมาเปิดเผยนะ
ค่ะโดยชาวเน็ตบอกว่าอาบีเนี่ยนะเป็นสาวหล่อ
ชื่อจริงก็คือปกชนดิษยบุตร

จากนั้นก็ผันตัวมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวดารา
เคยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของพอลล่าเทลเลอร์ได้ประมาณสามเดือน

ใช่ค่ะคือคุณพอลล่าเนี่ยบอกบอกแบบนี้
บอกว่าเจตนาของเขาไม่ได้เป็นเหมือนผู้จัดการทั่วไป
เหมือนมาหลอกเขาเข้ามาเหมือนไม่ได้ดีมาก
เขาหลอกเหมือนเขาน่าจะรักเราเหมือนอยากเก็บเราไว้

แล้วจากนั้นก็ไปเป็นผู้จัดการส่วนตัว
เป็นได้ไม่นานก็ถูกปลดเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับจักรจันทร์เมื่อปี สองพัน
ครับ อยู่กันมานานมากคู่นี้ เออเราจะเห็นตัวติดกันเลยนะแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปไหนมาไหน นับปีดูแล้วเนี่ย สิบห้าปี
ไปงานหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยนะเห็นจักรจันทร์ก็ต้องเห็นอาบี
อยู่คู่กันแบบนี้จนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละค่ะ
ที่มีกระแสข่าวดราม่าโลกสองใบจักรจันทร์เอง
ตอนนี้ก็บอกว่าลบชื่อและเบอร์ของอาบีออกจากอินสตราแกรมส่วนตัวแล้ว
คือไม่ได้ดูแลแล้วนะคะ
ก็คุณหนุ่มกัญชัยเขาก็ถามนะถามคุณจักรจันทร์
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะฮะแล้วก็เห็นอาบีโพสต์
บอกว่าเหมือนจะจากลาอะไรอย่างนี้นะฮะ
เป็นห่วงอาบีบ้างไหมถามคุณจักรจันทร์
เป็นห่วงไหมว่าอาบีเขาจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
คุณจักรจันทร์ตอบมาค่ะขอให้ทุกคนคิดถึงจันทร์บ้างนะคะ

ถ้าจันทร์เจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เจอผลกระทบแบบนี้
เจอใครทำแบบนี้เป็นห่วงจันทร์บ้างไหมคะ?
เกิดจันผูกคอตายฆ่าตัวตายบ้างล่ะคะ
คุณจันทร์ตอบคุณหนุ่มกัญชัยไว้แบบนี้นะฮะ
ทีนี้เรื่องอาบีนี่คือเดี๋ยวต้องรอความคืบหน้า
ว่าจะติดต่อได้ยังไงหลังจากที่มีการมาโพสต์ในไอจี

คุณนกอุศนีเพื่อนรักของคุณจักรจันทร์ว่ายังไงบ้าง

คุณนกอุศนีเนี่ยอัพไอจีไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ
คือในโพสต์เนี่ยเขียนว่าพรุ่งนี้หมายถึงวันนี้ค่ะวันที่ สิบสาม

นกจะขอออกมาพูดชี้แจงในทุกประเด็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นกอุศนีขอบคุณค่ะ
คุณนกนะก็เป็นห่วงนะ

ก็เข้าใจเธอเธอก็โดนมาเยอะเหมือนกัน

แต่ว่าช่วงแรกที่อย่างที่บอกที่คุณอริยาเล่าให้ฟังนะ
ว่าคุณนกไปเห็นแชทข้อความซึ่งอาจจะเป็นแชทลวงแชทปลอม
แล้วคุณนกกับคุณเกรสก็ตามไปหาคุณจักรจันทร์

ไม่อยากให้ยุ่งกับผู้ชายคนนี้
นี่แหละฮะกลายเป็นทัวร์ก็ไปลงคุณนกเหมือนกัน

หลังจากที่เมื่อวานคุณบุ๋มได้มีการออกมาแถลง
ชี้แจงบอกว่าคืนก่อนนอนไม่หลับเลย
ต้องออกมาแถลงเพราะว่าร้อนใจเหลือเกินนะครับ
ทีนี้ครับคุณบุ๋มนะแถลงด่วน
แล้วก็คุณบุ๋มนะปล่อยโฮเลยคุณ

คุณแจ๊กกะลีนก็คือบรรณาธิการข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
คุณแจ๊คนะแล้วก็ออกไปทำข่าวเองด้วย

ว่าคุณบุ๋มคือเธออึดอัดใจขนาดไหน
แล้วก็ต้องปล่อยโฮโผล่กอดกับคุณแจ๊กกะรีนยังไงนะฮะ

ใช่แม่

แบบทุกคนเข้าใจพี่บุ๋มจริงๆ
จริงพี่เป็นห่วงนะ

กลับเลย
ถ้าจะมีโอกาส
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่คุณบุ๋มได้ยกมือขอโทษ
ขณะที่กำลังแถลงบอกว่า
ยกมือครั้งนี้คือเป็นการขอโทษทั้งจักรจันทร์

ขอโทษทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะครับ
แล้วก็คุณบุ๋มโชว์แชทที่เป็นหลักฐานบอกว่า
เธอไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวว่าเควัฒนาแฟนจักรจันทร์

แต่ข้อมูลข้อความทั้งหมดมันมาจากอาบี
คุณบุ๋มบอกแบบนี้เป็นอาบีที่ปั่นหัวทุกคน
รวมถึงคุณบุ๋มเองก็ถูกปั่นหัวด้วย

ใช่คุณบุ๋มบอกการโดนแกล้งเนี่ย

ฟังเสียงของคุณบุ๋มปนัดดาหน่อย

แล้วก็อยากให้เขาไปรักษาจริงนะ
การสร้างเรื่องได้ขนาดนี้คือแบบ

ที่สามารถสร้างละครตัวละครขึ้นมาแบบ

ไม่ว่าจะทำให้ใครรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจ

แบบไม่รับสายอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
แล้วแถมยังบอกว่าเออถ้าจันฆ่าตัวตายบ้างไม่
ไม่มีทางที่เราจะทำให้น้องรู้สึกอย่างนั้นแน่นอน

เออเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวบอกให้พี่

เรารู้สึกอย่างนั้นนะน้องคงเสียใจมากนะ
มากกว่าวันนี้ที่เราร้องไห้มากกว่าวันนี้ที่เราแย่
นี่แหละครับแล้วก็หลังจากลงจากโพเดียมนะคุณนะ

ว่าคุณบุ๋มกำลังไลฟ์แถลงอยู่

โทรมาพอดี โทรเข้ามาคุณบุ๋มรับสายแล้วก็เคลียร์ใจต่อหน้าสื่อ

พี่ขอโทษนะจันพี่ขอโทษพี่แบบ
อาจารย์โทรมา แย่งไม่ได้
คิด ดู
พี่ไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลยอะพี่
พี่เสียใจมากที่ทำให้หนูเสียใจ

หาว่าพี่นั่นซึ่งไม่ใช่
อยากกอดแกวะ แบบว่าไม่

ตอนนี้ขอแค่แคร์ความรู้สึกแกว่า

ว่าคุณนกอุศนีจะออกมาชี้แจง